คุณผู้ชมใครที่ขับรถขับราก็จะรู้เรื่องของสัญญาณไฟจราจรเป็นอย่างดี
กลุ่มบิ๊กไบท์บอกว่าไฟแดงหมายถึงไปค่ะ

คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะ
ชาวเน็ตเขาแชร์กันเยอะเลยค่ะดูนะ
อืมมาแล้วนี่ก็เป็นกลุ่มบิ๊กไบค์นะ เออ อ่า
ก็ขี่เป็นกลุ่มกลุ่มตามตามกันไป ค่ะเนี่ยนั่นไฟแดงดูนะ
เอาไม่หยุดเหรอ เอาไป เลย ไป เลย หยุดไหมไม่หยุด หยุดไหม ไม่หยุดไป แบบนี้ค่ะ เดี่ยว
คือยังไงคะไอ้ตาบอดสีเปล่านะ เฮโลพากันไปคันแรกไปเอาไป
กี่คันเนี่ย เออ โอ้ยมันเป็นร้อยไหมเนี่ย
คุณผู้ชมชี้พิกัดกันหน่อยนะคะคุณคะดูสิ
คนอื่นต้องหยุดให้คนที่เขาไฟเขียวเขาไม่กล้าไป
คนที่ไฟแดงไปแบบหน้าตาเฉยแบบนี้ค่ะ บิ๊กไบท์ไม่ได้มีกฎข้อห้ามเนอะ
ว่าต้องต้องผ่าฝ่าไฟแดงได้ คุณไม่ได้รับการยกเว้นอะไรทั้งสิ้นแล้วค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เขาเอาภาพนี้มาโพสต์ไว้แล้วก็มีการเขียนข้อความระบุลักษณะเสียดสีค่ะ
ฝ่าไฟแดงทั้งแก๊งเลยจ้าเท่จังเลยชี้พิกัดกันนิดหนึ่งนะคะ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหน
เผื่อตำรวจจะตามไปจัดการให้เรานะคะจุดเกิดเหตุก็คือสามแยก
โรงเรียนกาญจนาถนนสระบุรีลมศักดิ์บายพาร์ทขึ้นเขาค้อ
อำเภอหลมศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วไง
ไปกันเป็นกวนแบบนี้สนุกสนานเชียร์ไปกันก็ให้ไปสนุกเถอะค่ะอย่า
สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเขานะคะผู้หญิงที่ถ่ายคลิปนี้เนี่ย
เธอบอกว่าคือเห็นกลุ่มบิ๊กไบท์มาแล้วขี่ตามหลังมา
มองจากกระจกหลังมองด้วยความสนใจเพราะว่า
ชื่นชอบเรื่องของบิ๊กไบท์เหมือนกันพอมาถึงแยกไฟแดง
ก็หยุดรถที่เลนขวาเพราะมันเป็นไฟแดงถูกไหม
ก็คิดว่ากลุ่มบิ๊กไบท์จะหยุดแล้วก็ได้ดูอย่างเจริญหูเจริญตาเจริญใจ
เพราะว่าชอบบิ๊กไบท์แต่ที่ไหนได้คุณคะบิ๊กไบท์เหล่านี้
ไม่หยุดให้ดูค่ะเห็นไฟแดงแล้วก็ขี่ตรงไปหน้าตาเฉยไม่หยุดเลยนะคะ
เขาบอกว่าไม่ได้มีการเคารพกฎจราจรเลยตัดสินใจหยิบมือถือมาถ่ายคลิปไว้
พอถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
หลังจากนั้นคนก็แชร์กันเยอะเลยค่ะแชร์แล้วก็มีการมาด่า
คือตอนแรกเขาบอกว่าเห็นมาเยอะจะถ่ายไว้ดูเล่น
แต่ สัก พักเอ้า กับฝ่าไฟ แดงก็เลยแบบ เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา เออ เขา ชอบบิ๊กไบค์อยู่แล้วไงค่ะ เออ เนี่ยแหละค่ะทีนี้คนที่เข้ามาดูก็แสดงความคิดเห็น
ลักษณะเดียวกันนะคะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบอกว่าตำรวจทำอะไรกันอยู่
ตั้งคำถามไปที่ตำรวจด้วยอันตรายกับคนที่ใช้รถใช้ถนน
เท่เหรอมันไม่เท่เลยถ้าอยากเท่ก็อย่าทำผิดกฎหมาย
ถ้าทำแบบนี้ไม่ต่างจากเด็กแว้นเลย เพราะบางคันก็ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนนะ
ใช่ทีนี้เราสอบถามไปที่ตำรวจในท้องที่จุดเกิดเหตุสอบถามไปที่พันธุ์ตำรวจเอก
เดชกล่อมเกลี้ยงเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่า
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นพื้นที่สพลมศักดิ์ได้สั่งให้มีการออกหมายเรียกเจ้าของรถที่เห็นป้ายทะเบียนแล้ว
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาส่วนคันที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยก็จะนำสืบแล้วก็สอบสวน
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแก๊งแว้นหรือแก๊งบิ๊กไบท์
เมื่อทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแต่คำถามตัวโตก่อนหน้านี้คือ
ถ้าไม่มีคลิปนี้ปรากฏในโลกออนไลน์ตำรวจสพหล่มศักดิ์ซึ่งเป็นสพในท้องที่ที่รับผิดชอบคุณจะทำไหม
ไม่ได้จับอะไรมันก็ปล่อยผ่านไป นี่ไงแม่มีเงินซื้อบิ๊กไบท์ไม่ได้แปลว่าจะเท่เนาะ ค่ะ